เรื่องตำรวจเนี่ยกำลังร้อนร้อน ร้อนมาหลายวันแล้ว อืม ใช่
มาดูข่าวที่เกี่ยวกับตำรวจแล้วทำให้ใจฟูให้มันอุ่นหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเวลาเราเห็นใครที่อยู่บนรถตำรวจผู้ต้องหา
โดนนำตัวไปโรงพักแน่นอน แต่นี่ไม่ใช่ฮะนี่ตำรวจพาผู้ชายไปส่งบขสครับ ครับ
อันนี้กำลังจะเดินทางไปไหนเนี่ย
จะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นใช่ไหม
ให้ตำรวจทางหลวงไปส่งที่บขสกบินบุรี เพื่อมุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นต่อไป
นี่คุณผู้ชมฮะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสัญญาขันโทเนี่ยโพสต์คลิปนี้ครับ
มีโครงการที่เขาทำนะว่าทำดีที่ศรีมหาโพธิ
พาน้องกลับบ้านนี่ติดแฮชแท็กว่าปลายทางขอนแก่น
คือเกิดขึ้นบนรถตำรวจทางหลวงครับกำลังขับไปบนถนนสามศูนย์สี่มุ่งหน้าบขสกบินบุรี
คือตำรวจไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง ที่บขสจะไปส่งนะจะไปส่งวัยรุ่นผู้ชายคนนี้
ไปส่งที่บขศกลับบ้านที่ขอนแก่นเมื่อวันอาทิตย์ ที่ผ่านมาครับ ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับดาบตำรวจสัญญาขันโท
ท่านเป็นผบหมู่สถานีทางหลวงห้ากองกำกับการสาม

แล้วก็เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คด้วยสัญญาขันโทนี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมก็ปฏิบัติหน้าที่ครับบริการประชาชนอยู่ที่จุดบริการทางหลวงศรีมหาโพธิริมถนนสามศูนย์สี่ ทีนี้มีชายอายุสิบแปดปีก็คือคนในคลิป
คุณผู้ชมฮะคนในคลิปเดินเข้ามาขอชาร์จแบตมือถือ ทางดาบตำรวจสัญญาก็เลยถามอ้าวไปยังไงมายังไงล่ะจะไปไหนมาไหน อืม
ผู้ชายคนนั้นเขาบอกเขาเดินเท้ามาจากชนบุรี

ชนบุรีจะไปขอนแก่นจะเดินเท้า

จะเดินเท้าเพราะว่าเขาตกงาน
ไม่มีเงินติดตัวถ้ามีเงินติดตัวขอขึ้นรถไปแล้ว

ตำรวจเห็นดังนั้นก็อะ น้องกินข้าวก่อน
กินข้าวปุ๊บอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะ

แล้วก็ขับไปส่งครับดาบตำรวจสัญญาขันโท
ขับพาผู้ชายอายุสิบแปดไปส่งที่บขศกบินบุรี

รวมเงินกันแปดร้อยบาท

เป็นค่าเดินทางครับแล้วก็แนะนำให้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะ
คือมีป้ากับพี่ชายเนื่องจากว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้ว

ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนี่

แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
นี่มีแบงค์ห้าร้อยมีแบงค์ยี่สิบมีแบงค์ร้อยครับ
ชื่นชมครับดาบตำรวจสัญญาแล้วก็นี่คู่หูของท่านนะฮะ ค่ะครับ อ่า
อะไรนะทำดีที่ศรีมหาโพธิเหรอ